คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ไทยรัฐทีวีได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมประวัติศาสตร์
มีการปล่อยบอลลูนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
แล้วเราก็มีการถ่ายทอดมีกล้องติดอยู่ที่บอลลูน
เห็นภาพเป็นชั้นบรรยากาศเห็นเหนือเมฆคือสวยมาก
ก็มีมุมจอยให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในช่วงเช้านะคะ
ถึงแม้ว่าลมจะแรงแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการปล่อยบอลลูนในครั้งนี้
แล้วเราก็ต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
ภาคใต้อย่างที่เรารู้กันหลายจังหวัดยังคงมีปัญหาน้ำท่วม

น้ำท่วมไม่พอฝนยังตกอีกนะคะ
ติดตามรายละเอียดในจับตาเตือนภัยค่ะ

เรายังอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนคงได้ติดตามนะครับทั้งทาง
เพราะว่าที่นี่มีการทำกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์
ที่ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียว
ในการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครับ
ด้วยการส่งข้อความน้อมรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งถือว่าเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
โดยการส่งขึ้นไปในครั้งนี้เนี่ยนะครับส่งด้วยบอลลูนครับ
แล้วก็ส่งขึ้นไปที่ระดับความสูงถึง สามสิบสอง กิโลเมตรครับ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาครับ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเตรียมอุปกรณ์ต่าง
สำหรับใช้ในการถ่ายทอดสดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่
ที่เราจะได้ชมภาพสดที่ถ่ายมาจากที่สูง
นาฬิกาสามสิบสองนาทีครับบอลลูนที่บรรจุด้วยก๊าซฮีเลียมนั้น
ถูกปล่อยจากสนามโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก ขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
โดยที่เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีขึ้นไปอยู่ที่ระดับ สิบ กิโลเมตร
ช่วงแรกของการขึ้นนั้นถือว่ามีอุปสรรคสำคัญก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับที่ค่อนข้างรุนแรง
จึงทำให้ภาพที่เห็นนั้นมีการสั่นมากและที่สำคัญทิศทางของบอลลูนนั้น
ค่อนข้างที่จะควบคุมลำบากนะครับ
หลังจากนั้นครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นช่วงเวลาที่บอลลูนนั้น สามารถที่จะมองเห็นภาพเบื้องล่าง
ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจทีเดียวเป็นบรรยากาศของโลกของเรา
ที่มีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมอยู่และที่สำคัญครับสามารถที่จะมองเห็นชั้นบรรยากาศบางๆ
ที่มีลักษณะสีฟ้าล้อมรอบโลกของเราใบนี้
ท่ามกลางฉากหลังที่เป็นความมืดมิดของอวกาศ
แล้วก็เห็นภาพของดวงอาทิตย์เป็นระยะ
จุดดังกล่าวนี้อยู่ที่ระดับความสูง สิบห้า กิโลเมตรนะครับ
หลังจากนั้นบอลลูนนั้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง
บอลลูนนั้นขึ้นไปถึงจุดสูงสุดด้วยความสูง สามสิบสอง กิโลเมตร

หลังจากที่บอลลูนแตกออกกล้องที่ติดอยู่กับบอลลูนนั้น
ก็จะหลุดออกมานะครับพร้อมกับล่มชูชีพ
แล้วก็ตกไปอยู่บริเวณแถวจังหวัดชายนาฏนะครับ
ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของคนไทยนะครับ
ในการทำลายสถิติการถ่ายทอดสดที่มีระยะความสูงสูงที่สุด
ซึ่งสถิติเดิมทำไว้ก็คือเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์
ที่ความสูงประมาณ แปด กิโลเมตร แต่ครั้งนี้สูงถึง สามสิบสอง กิโลเมตร
สำหรับสภาพอากาศที่บริเวณจังหวัดสิงห์บุรี
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีกระแสลมค่อนข้างแรงในช่วงแรก
แต่ท้องฟ้านั้นก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใส
จึงสามารถที่จะเห็นภาพวิวดิวทัศน์ต่าง
ที่ถ่ายลงมาจากกล้องบอลลูนได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว

เพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว

หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ

และกำลังมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้า
ในขณะเดียวกันตอนนี้บริเวณดังกล่าว
ยังได้รับอิทธิพลจากเรื่องของมรสุมฤดูหนาวกำลังแรง
จึงทำให้วันนี้ยังมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่ต้องระวังเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝน
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ต
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
ดังนั้นประชาชนในบริเวณดังกล่าวต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
รวมไปถึงภัยพิบัติที่จะตามมาจากฝนตกสะสม
และสำหรับชาวเรือที่จะเดินเรือนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรือที่มีขนาดความยาวน้อยกว่าเก้าเมตร
ควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวัน
รวมไปถึงสภาพอากาศทั่วไทยที่ให้กับทุกท่านติดตามกันในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ